จากนี้เนี่ยประเมินว่าหลังยี่สิบสี่เนี่ย

เมินว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรที่มันแบบผิดปกติ

คือผมคิดว่าถ้าถ้าทุกฝ่ายนะครับ
เราเคารพในเรื่องของกติการ่วมกันนะครับ

และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะเห็นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานี้นะครับ
คือผมอยากจะเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ย
ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเนี่ย
ให้มากให้เป็นประวัติการ
คุณไม่ชอบพระเด็จการคุณก็ออกมาพิสูจน์ให้เขาเห็น
คุณรักประชาธิปไตยคุณออกมาพิสูจน์ให้เขาเห็น
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีคำเป็นเหตุผล
บอกว่าเฮ้ยอันนี้ผ่านอย่างนั้นอย่างนี้มาแล้วนะครับ
เสียงผมเชื่อว่าเสียงที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดเนี่ยครับ

ดังนั้นถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนออกมาและตัดสินใจทางไหนแล้วเนี่ย
ฝ่ายการเมืองทั้งหมดผู้มีอำนาจรัฐทั้งหมดต้องเคารพเสียงของประชาชนและเดินไปตามนั้น
ถ้าเอาตามนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าเราเดินไปได้
บอกประชาชนมาเยอะๆด้วยเดี๋ยวมันยัดกล่อง
อีกสองท่านกับห้านาทีสุดท้ายคุณประสานเชิญครับ
คือวันนี้เราตั้งประเด็นขึ้นมาว่าจะปรองดองอย่างไร ใช่ครับ
แต่ผมฟังดูรู้สึกไม่ค่อยปรองดองกันเท่าไหร่ ไม่ว่ากันนะครับ
เพราะว่า รู้จัก กันทั้งนั้นนะครับบางคนก็ร่วมงานกันมา
แต่ผมคิดว่า ยังไงก็ตามมันต้องเป็นความพยายามของทั่วทั้งสังคม
ภาครัฐ ภาครัฐสภา ภาคประชาชนก็ต้อง น้อมนำไปสู่การที่จะ อยู่กันดังสันตินะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องย้อนกลับไปสู่จุดเดิมว่า
จะเริ่มต้นเนี่ยต้องเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นตัวตั้ง
ผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นตัวตั้งผลประโยชน์สังคมเป็นตัวตั้ง
ไม่ใช่เอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นตัวตั้ง
ถ้าเอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นตัวตั้งเมื่อไหร่นะครับ
ตรงนั้นเกิดไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าปรองดอง
ดังนั้นจึงต้องยอมรับผิด
เมื่อยอมรับผิดแล้วเข้าสู่กติกา ที่ถูกต้องครับ
เข้าสู่กติกาเข้าสู่กฎหมายนะครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนที่มีบทบาทสำคัญคือรัฐ
รัฐก็จะต้องมีมีกลไก กลไกที่เป็นจริงในการก่อให้เกิดความปรองดอง
เช่นต้องมี คนที่ทำหน้าที่อย่างแท้จริงในเรื่องนี้
จะแสวงหาข้อเท็จจริงจะเยียวยา
จะนะฮะพิจารณาว่าคดีต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยจะทำยังไงกันอะไรต่างๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้ามีกลไกรัฐขึ้นมาจริงๆตรงนี้นะครับ
ผมว่ามันก็นำไปสู่การที่จะปรองดองได้
แต่ เรียนว่าเรื่องการปรองดองมันไม่ใช่มะม่วงบ่มแก๊ส ครับ
มันไม่ใช่บอกว่ามันต้องเกิดในสองสามวันนี้ไม่ใช่

บางทีห้าปีข้างหน้าก็ยังเกิดขึ้นไม่ได้
บางทีอีกสิบปีก็ยังเกิดไม่ได้
ยิ่งใหญ่จนทั้งสามารถรวมใจของคนแอฟริกาทั้งหมดได้
เพราะว่านี่คือจิตใจที่ยิ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นทั้งยอมรับผิดและทั้งให้อภัย
ฝ่ายหนึ่งต้องให้อภัยฝ่ายหนึ่งยอมรับผิดครับค่ะ
หวังว่าวันนั้นจะเกิดขึ้นในประเทศไทยการเมืองไม่ได้
เขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้ด้วยนะ ครับผม
ก็อย่างนี้อย่างนี้แบบนี้ที่ปรองดองไม่ได้
เป็นไรค่ะท่านสุดท้ายเดี๋ยว เหลือเวลา น้อยนะคะเดี๋ยวจะได้พูดน้อยยกเวลาที่เหลือให้ท่านเสรีเลยค่ะ อะท่านสุดท้ายครับ อีก สองนาทีสุดท้ายครับ ครับ โอ้ยขอบขอบพระคุณครับ ก็กราบเรียนว่า
ผมปกตินะฮะก็เป็นข้ารายการเกษียณ

แต่ว่าเห็นบ้านเมืองมีปัญหา
แบ่งเหลืองแบ่งแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ผมจำเป็นที่จะต้องเสียสละนะครับอืม

เพื่อจะรวมไทยให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ ครับ

พรรคผมไม่มีนายทุนใดทั้งสิ้นนะ
เป็นการเมืองที่สุจริตจริงๆนะครับ
พี่น้องประชาชนมั่นใจจะผมเป็นนายกก็เลือกมาดิ
ใช่ไหมฮะเอาล่ะนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงขั้นนี้ตรงนี้เวลานี้
เราก็มองสถานการณ์ออกได้แล้วเป็นยังไง
บอกว่าถ้าอยากจะให้ปรองดองมันง่ายนิดเดียว
ทุกอย่างมันก็จะจบแต่ผมเชื่อว่าคุณประยุทธ์ก็ไม่ลาออกหรอกนะครับ
เพราะแกตั้งใจที่จะมาสืบทอดอำนาจอยู่แล้ว แล้วแกก็ไม่กล้าลง นะครับครับอืม
หลุดลงจากหลังเสือนะฮะเอาล่ะนี่มาถึงกระบวนการ
เหลืออีกสิบวันที่จะต้องเลือกตั้ง พี่น้องประชาชนจะต้องไปเลือกตั้งแล้วนะ
ผมมาเดินหาเสียงมาโดยตลอดเนี่ยมาถึงเนี่ยผมก็ต้องเดินนะ ที่เกลือยังขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวให้คุณรสลินไปซักให้ดีไหม มาเช็ดเช็ดอะไรเงี้ยนะ
เอาแล้วนะครับนะผมก็เดินพบพี่น้องประชาชนเนี่ย กราบเรียนตรงๆนะครับ
กราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยประชาชนไม่เอาเผด็จการ นะครับครับ
เผด็จการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่นะ ถ้าสุจริตจริงๆนะครับ อืม ครับ
ผมเชื่อฝ่ายประชาธิปไตยชนะขาดเลย นะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยชนะขาด ครับ
แม้ดูการเลือกตั้งล่วงหน้าในสหรัฐอเมริกานะผมพรรคใหม่ยังโผล่ขึ้นมาได้เลยเห็นไหมใช่ไหมฮะ อืมครับ
จะมีการโกงอย่างมโหฬาร นะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายต่างๆ ก็ดีคำสั่งระเบียบต่าง ครับ
การเตรียมการตั้งพรรคมันเตรียมมาเพื่อจะโกง
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้น นะ อืม
เป็นปัญหาใหญ่ที่จะลุกลามต่อไป
และจะไม่มีความปลองดองเกิดขึ้นได้
หมดเวลาพอดีฮะ ท่านครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์เชื่อแบบนั้น นะครับ

ขาดไม่ขาดจะ ขาดไม่ขาดจะเป็นอย่างไร ครับ

อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะคุณผู้ชม

แล้วก็ยี่สิบสี่มีนาคมเลือกตั้งใหญ่

เตรียมปากกาแล้วใช้ปลายปากกาของท่าน

ยังค่ะดิฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
หมายถึงว่าใช้อำนาจของท่านเนี่ย
ในทางที่ควรจะเป็น นะคะ ถูกต้อง

ของแต่ละท่านแต่ละ พรรคแล้วนะคะว่าเป็นยังไงใช่ครับ
เอาล่ะเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทน

ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะคะ